เป็นเรื่องของผม คุณ
ไม่เอาไม่ต้องรู้เรื่องผมรู้เรื่องของผมเส้น
ก้อนนี้ที่เขาต้องมาตัดตัดไถออกสรุปมันคือ
ผมอะไรไปดูกันครับ
โอ้โห เรื่องของคนคนนี้มันอัศจรรย์ใจมากเลยนะ
เดี๋ยวผมจะค่อยเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับเขาเรียกสิ่งนี้ว่าผมผีช่อ
เขาบอกว่าเป็นผมที่ขึ้นมาเอง
แล้วเนี่ยมีคนที่ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีข้อความไว้นะบอกว่า อยู่บนหัวแม่มาเกือบสี่ปี
แต่ผมเนี่ยได้เวลาตัดออกเอาไว้ให้ลูกหลานบูชาแม่ชีส้มมีเขียนชื่อเอาไว้ด้วย
เขาบอกว่าก้อนผมดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเองนะตอนที่คุณป้าส้มเนี่ยอาบน้ำสระผมปกติ
จู่ก็เกิดขึ้นมาเป็นก้อนขึ้นมาเองเธอบอกแบบนั้นไม่ถึงหนึ่งนาที
พอสระผมเสร็จมันขึ้นมาแบบนั้นผมไม่ได้เล่าเองเพราะผมไม่ได้เห็น
เรื่องของเรื่องแม่ส้มแกเป็นคนเล่าเองครับ
เพราะมีคนมาเข้าฝันมาฝันบอกแม่ส้มว่าตัดได้แล้ว
มันเป็นก้อนแล้ว ไม่ใช่ ฝันแบบนี้จริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะแต่บอกว่าให้ตัดได้แล้ว
เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดก็เลยต้องทำพิธีตัดเพราะเป็นความเชื่อไงน้องใบตอง
ผมผีช่อคุณจะไปตัดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
ได้บางคนเขาห้ามตัดเลยนะ บางคนเขาเชื่อว่าถ้าไปตัดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ทำพิธีกรรม
มันหมายถึงการตัดชีวิตเลยนะ เออเอางี้ครับ เหมือนจะเจ็บป่วย
เรื่องนี้ทางบ้านเขาก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าอ้าวถ้าผมเนี่ยนะฮะ
ทำการตัดไปแล้ว ผมของแม่ส้มจี้ขึ้นมาใหม่
มันจะเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่า เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ เออ
รอดู แปลกดี จริง เรื่องของเส้นผมทรงผมนี่ผมก็เคยมีอาการเหมือนกันนะ
คือมีอาการเป็นช่อจริงผมรู้สึกแบบว่าปวดหัว
แบบว่าเหมือนมีคนมาขยำขยำขยำหัวตลอดเลยอะ แล้วคือยังไงคุณรู้สึก
รุปไปปรึกษาหมอหมอบอกอ๋อคุณชนะ ที่เจ็บเจ็บหัวน่ะ ทำไม เพราะว่า
ผมหยิก ไปดูกันต่อแล้วเรื่องอะไร ตอนแรกอะคิดอยู่ว่าคุณจะเล่นอะไรแบบนี้ไหม
แต่คิดว่าคุณน่าจะมีอะไรที่ ที่ไหนพิษณุโลกพิษณุโลกไปเร็วไปเร็ว
ทางนู้นทางนู้นทางนี้ ไปเร็วไปเลยไปเลยไปหาแล้วไปเร็ว